พาคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ได้มีการอัญเชิญหุ่นขี้พึ่งรูปสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ดิษฐานในโลงแก้วเพื่อที่จะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศล

โดยโรงแก้วนี้เนี่ยก็จะตั้งอยู่บนสาราการประเรียนนะคะ
คณะศิษยานุสิตพร้อมด้วยพระภาวนาประชานาถ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ร่วมกันอันเชิญหุ่นขี้พึ่งขนาดเท่าองค์จริง
ซึ่งเป็นรูปสรีระสังขารของพระเทพวิทยาคม
หรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
โดยช่างฝีมือจากจังหวัดราชบุรี
ประดิษฐานภายในโรงแก้วที่ตั้งไว้บนแท่นสูงเจ็ดชั้น
สาราการประเรียนวัดบ้านไร่ค่ะ
ก็ทำเพื่อจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศล

โดยในหุ่นขี้พึ่งได้บรรจุเส้นเกษาของหลวงพ่อคูณเอาไว้ด้วย
พร้อมกันนี้ยังได้อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ
บาทไตรจีวรใบมรณบัตรบัตรประจำตัวประชาชน
รวมไปถึงฟันปลอมและเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อคูณ
มาวางไว้บนโต๊ะบูชาให้ลูกศิษย์ได้กราบไหว้สักการะกันด้วยนะคะ
โดยหลังจากที่ประดิษฐานหุ่นขี้พึ่งแล้วเนี่ย
พระภาวนาประชานาศพร้อมด้วยพระสงฆ์รวมแปดรูป
ก็ร่วมสวดพระอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศลเป็นวันแรก
และจากนี้ไปพี่น้องประชาชนก็จะสามารถเข้ากราบสักการะหุ่นขี้พึ่งของหลวงพ่อคูณได้ทุกวันค่ะ
โดยกำหนดการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศล
จะเริ่มอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้
พร้อมๆกับกำหนดการจัดงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณที่จังหวัดขอนแก่นทุกประการค่ะ